ชีวิตคือแม่ลูกชายสามขวบ
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ผ่านต้นยางต้นใหญ่คุณ
แล้วครับปรากฏว่ากิ่งมันหักลงมาฟาดใส่รถจักรยานยนต์คันนี้นะฮะ
สามชีวิตเป็นยังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะแต่ละคนก็เสียขวัญสิฮะ
นี่ผู้เป็นแม่นะที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุนะครับ
กิ่งไม้ของต้นยางยักษ์อายุร้อยกว่าปี
หักฟาดตกลงมาใส่รถจักรยานยนต์ของเธอ
ที่กำลังขี่เข้าตัวเมืองนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเชียงใหม่ลำพูนหมู่
ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เธอร้องห่มร้องไห้ด้วยความตกใจฮะ
กำลังเอามือเช็ดน้ำตาให้แม่คุณ
คุณแม่เองได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าคุณยายของเด็กคุณได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าตกจากท้ายรถจักรยานยนต์สลบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงครึ่งของวันนี้นะครับ
แม่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
ลูกชายวัยสามขวบนั่งตรงกลาง
แล้วก็ยายของหลานคือนางสาวโสติกาวิศนาวินอายุสี่สิบเก้าปี

แต่จู่กิ่งไม้ยางขนาดปานกลางมันหักลงมาจากต้น

คุณยายตกรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บครับ
นอนสลบกลางถนนไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ

โอ้โหมันก็ยาวมันก็ใหญ่เหมือนกันนะ
เมื่อเทียบกับคนถ้ามันตกลงใส่หัวคนเนี่ยนะฮะ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลราชเวชเชียงใหม่ทันทีนะครับ
ส่วนเด็กชายวัยสามขวบโอ้โหปฏิหารมาก
ไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อยแต่อยู่ในการตกใจครับ
ส่วนแม่ก็บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็ตกใจยิ่งกว่านะฮะ

กิ่งไม้ต้นยางมันหักโค้นลงมาแล้วก็มาฟาดโดนยายตอนไหน

เธอก็พยายามที่จะทรงตัวรถจักรยานยนต์เอาไว้
แล้วก็ปกป้องลูกชายครับโดยมีพลเมืองดีเข้าช่วยเหลือคุณ
เพราะว่าคุณยายตกลงไปท้ายรถแล้วใช่ไหม
แต่รถจักรยานยนต์กำลังจะเสียหลักแม่ก็ต้องประคองไว้
ไม่งั้นถ้าล้มลงไปนะลูกน้อยสามขวบอาจจะได้รับอันตรายนะ

ด้านพลเมืองดีเล่าให้ฟังว่ากิ่งไม้ยางมันหักแล้วไปโดนสายไฟก่อนนะฮะ
แล้วก็กระเด็นใส่รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาพอดี
ฟาดคนซ้อนท้ายก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่

แล้วก็เศษกิ่งไม้ยางกระจัดกระจายเต็มถนนครับ
แต่ทีนี้คุณคือต้นไม้เก่าแก่มันต้องดูแลใช่ไหมครับ
เทศบาลตำบลในเขตอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
กรมทางหลวงจะตัดแต่งกิ่งไม้
ที่เปราะแล้วก็แห้งบนถนนสายเชียงใหม่ลำพูนจึง
จริงตัดมาโดยตลอดนะแต่งมาโดยตลอดนะครับ
เพื่อป้องกันกิ่งไม้หักตกหล่นใส่ผู้สัญจรในถนนเส้นนี้
แต่ครั้งนี้คาดว่าคือ
มันอาจจะไม่รู้ว่ากิ่งไม้ข้างในมันกลวง
คือข้างนอกผิวไม้มันยังดีอยู่

ก่อนหน้านั้นอาจจะถูกฝนชะฝนตกลมพัดแรง
แล้วก็อาจจะไม่ได้ปรับไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนี้

เนี่ยค่ะอันตรายของต้นไม้ใหญ่

ก็คงจะต้องเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องดูแลระวังเป็นอย่างดีเลย
เส้นนี้ถนนเส้นนี้ต้นยางเต็มเลย
เยอะเลย ทั้งสายนะฮะ อืมสวยด้วย นะคะ